ทุกผู้ชมครับดูตรงปทุมธานีหน่อยนะฮะในพื้นที่ปทุมธานีวันนี้มีการชุมนุมเหมือนกันนะครับ
บริเวณหน้ารูปปั้น อาจารย์ป่วยภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ
ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี มีนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเนี่ยออกมารวมตัวกันนะครับ
ในการแสดงออกเรียกร้องต่างแล้วก็ประนามการกระทำรุนแรงของเจ้าหน้าที่
ที่มีต่อกลุ่มผู้ชุมนุมที่แยกปฐุมวันเมื่อวานนี้ในพื้นที่กรุงเทพ
เปลี่ยนกันขึ้นกล่าวปราศัยแล้วก็ตะโกนขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ให้ลาออกจากตำแหน่งนายรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็มีการแสดงเชิงลักษณะ
การแสดงให้เห็นวิธีการหรือว่าเปรียบเทียบหรือว่าเชิงสัญลักษณ์ล้อเลียนประมาณอย่างนั้นนะฮะ
เป็นการสลายการชุมนุมของตำรวจที่ใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูง
ไล่ฉีดใส่ผู้ชุมนุมแต่เขาใช้ลักษณะแบบนี้นะฮะ
อันนี้เป็นการแสดงของเขานะครับท่านผู้ชมครับของนักศึกษาที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในวันนี้นะครับ
แล้วก็นับถอยหลังนะครับ ที่เปิดขวดน้ำแล้วก็มีการฉีดน้ำเข้าไป
ลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีการเปิดแฟลตจากโทรศัพท์มือถือนะครับ
แล้วก็เรียกร้องต่างในข้อเรียกร้องของ
อาจารย์ป่วยที่มธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในวันนี้นะฮะ ค่ะ